เผื่อจะมีภาพบาดตาบาดใจที่คุณอาจจะสะเทือนจิตกับความหวานของคุณหมากปรินและน้องคิมเบอร์รี่

คือช่วงนี้หลายวันเราได้เห็นภาพความหวาน

คือทั้งคู่น่าจะกลัวแฟนคิดถึง

แต่ก็ได้ปล่อยรูปความหวานมาเรื่อยตลอด

บอกเลยว่าแทบจะเหมือนว่าปักหลักโลเคชั่น
อยู่ใต้ท้องทะเลกันไปแล้วคุณค่ะ

แต่บอกเลยว่าไม่สามารถกลบความหวานของคู่นี้ได้เลย

บอกเลยฆ่าคนโสดตายเรียบเลย

ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่วนอยู่อย่างนี้

และอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นทริปฉลองครบ

ฉลองแปดปีด้วยกันนะคะหรือจะเขาจะมีของเด็ดของดีอะไรสำหรับ

ค่ะ ก็ไม่ทำตัวให้น่าเบื่อค่ะ ใช่ครับ ก็ถ้ารู้ว่าทำตัวน่าเบื่อก็เลิกทำซะ เนาะก็จะได้
ชีวิต ถูกต้อง อยู่ด้วยกัน ไม่เสียเวลา เวลามีปัญหาเราก็จะแบบพยายาม ถามตัวเองว่าอะไรสำคัญสุดสำหรับเราสิ่งที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ตรงหน้านะครับ
สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยู่ตรงหน้าแต่เคล็ดลับง่ายเลยนะคะ
อาจจะทำยากหน่อยอย่าทำตัวน่าเบื่อ
อุ๊ยดีนะที่หมากปรินไม่ได้พูดชื่อ
โทรจงโทรจิกเนี่ยไม่ได้นะไลน์ตรงไลน์ตามนะห้ามนะ
ไลน์เขายังไม่มีจะไปโทรหาเขาได้ไงได้แต่มโน

เป็นเคล็ดลับเผื่อว่าคู่ไหนดูไว้แล้วก็เอาไปใช้นะคุณผู้ชม
มันเติมความหวานแล้วก็ทำให้ความรักสดชื่นทุกวัน

ก็แฮปปี้ทุกคู่นะคนมีคู่เขาก็หวานกันเจอเลยนะ

ออกมาจากตัวเลขได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันทีเดียว